ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมจ๋าขยับมาเข้าตลาดกันดีกว่าได้เวลาเช็คราคาสินค้าวันนี้กันแล้วนะคะมาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยจ้ามาเลย
หมูเนื้อแดงวันนี้ปรับราคาลงมานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนสะโพกไก่ปรับขึ้นไปอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
คงที่นะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่อยู่ที่ ห้า บาทต่อฟองจ้าทีนี้พูดถึงเรื่องของเมนูเห็ดไปเช็คราคาเห็ดกันดีกว่าวันนี้เห็ดฟางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดหูหนูหกสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมส่วนเห็ดเข็มทองอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะเมนูเห็ดหลากหลายเมนูน่าสนใจ